ทีนี้ไปดูกันที่จังหวัดบุรีรำบ้างนะคะ
มีคุณยายวัยประมาณหกสิบเก้าปีก็คือเข้าไปในป่า
จะไปหาผักเก็บย่าเก็บผักเก็บของป่าเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าหายไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่

ตอนนี้เจ้าหน้าที่รวมทั้งชาวบ้าน
ก็เลยระดมกำลังกันเข้าไปค้นหา
ว่าคุณยายไปอยู่ที่ไหนไปหลงไปที่ไหนนะคะ
ตัวลูกชายเองก็นำเครื่องเส้นไหว้มาจุดทูบบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
บอกว่าขอให้เจอแม่เร็วและให้ปลอดภัยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่
ตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำค่ะ
นางหนูเก่งแก้วอายุหกสิบเก้าปีเข้าไปเก็บเห็ดและผัก
ตั้งแต่ช่วงสายวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว
จากนั้นหายตัวไปเลยค่ะจนถึงขณะนี้ก็เป็นเวลาสองวัน

ช่วงเช้าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าดงใหญ่
จังหวัดบุรีรำและชาวบ้านรวมกว่ายี่สิบคน
ก็มาช่วยกันระดมค้นหานางหนู
เดินเท้าค้นหารอบบริเวณอ่างเก็บน้ำทรัพย์สมบูรณ์
อ่างเก็บน้ำทรัพย์เศรษฐีอ่างเก็บน้ำเขาลูกช้าง
ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสิบกิโลเมตร
แต่ก็ยังคงไร้วี่แววค่ะ
ตามเส้นทางที่เจ้าหน้าที่ออกเดินค้นหาเนี่ย
ปรากฏว่าไปพบรอยเท้าช้างแล้วก็มีขี้ช้างเป็นระยะด้วย
ทำให้ทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็ต้องระวัง
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีเหตุการณ์ช้างป่ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่และชาวบ้าน
จนเสียชีวิตไปแล้วหลายคนด้วยนะคะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังมีการใช้โดรนเนี่ยแหละค่ะ
ขึ้นบินเลยค้นหาจากมุมสูง
เพราะว่าป่าดงใหญ่มีพื้นที่กว้างมากกว่าสองแสนไร่
ด้านนายสำรานรุ่งเรืองอายุสี่สิบสี่ปีลูกของผู้สูญหาย
ก็นำเอาอาหารคาวหวานมาจุดทูปขอขมา
บนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าค่ะ
บอกว่าขอให้เจอตัวแม่อย่างปลอดภัยโดยเร็วนะคะ
เนี่ยนะคะลูกชายก็มานั่งพนมมือเอาของไหว้มาด้วย
บอกว่าปกติแล้วแม่ก็จะเข้าไปเก็บผักในป่าดงใหญ่เป็นประจำเลย

รู้สึกเป็นห่วงมากกลัวจะได้รับอันตรายนะคะ
ฟังเสียงของลูกชายผู้สูญหายหน่อยค่ะ ครับ แล้วหากัน ทั้งคืนไหมครับเมื่อคืน เมื่อคืนนี้อนุรักษ์ก็ตามหาหาอยู่ครับ อืมตามหากันอยู่แต่ว่าก็ก็ยังไม่พบ ครับ ครับผม
ส่วนส่วนใหญ่เขาออกไปประจำไหมครับที่ข้างนอก เขาจะมาหาเก็บผักเก็บอะไรของเขา ปกติอืม ส่วนทางด้านนายสถาพรตุยารำเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่
ก็ยอมรับนะคะว่าแม้อุปสรรคในการค้นหามันเยอะ
เพราะว่าไม่รู้พิกัดชัดเจนเลยว่านางหนูเนี่ย

ประกอบกับพื้นที่ป่าเนี่ยมันกว้างนะคะ

เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ

อาจจะจำเป็นต้องขอกำลังสนับสนุนในการค้นหาเพิ่มเติมนะคะ
เอาใจช่วยขอให้เจอคุณแม่แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ